จำได้ไหมคะเมื่อหลายปีก่อนทีมข่าวไทยรัฐได้มีการเปิดโปรง
ขบวนการอุ้มบุญข้ามชาติอย่างผิดกฎหมายครับมีการว่าจ้างให้ผู้หญิงไทย
ตั้งท้องให้กับชาวต่างชาติแล้วก็เอาเด็กกลับประเทศไป
จนมีบางหมู่บ้านเนี่ยนะรับจ้างตั้งท้องกันทั้งหมู่บ้านเลย
ผู้หญิงในหมู่บ้านเนี้ยแล้วก็เรามีการผลักดันกฎหมาย
มีการออกกฎหมายอุ้มบุญมาเพื่อคุ้มครองในเรื่องนี้
แต่มันก็ยังมีค่ะยังมีขบวนการอุ้มบุญข้ามชาติอยู่
ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อมูลมาแล้วเขาก็ไปบุกทลายเครือข่ายนี้นะคะ
พลตำรวจรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมด้วยพลตำรวจรีวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บังคับการ
กองบังคับการปรับปรามการค้ามนุษย์นำกำลังตำรวจเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนาย
ทลายเครือข่ายอุ้มบุญข้ามชาติเป็นการตรวจค้นพื้นที่สิบจุดค่ะ
ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล เพื่อปิดวงจรนี้นะคะ
เรื่องของการรับจ้างท้องรับจ้างอุ้มบุญเนี่ยค่ะ
จุดตรวจสำคัญวันนี้ก็คือบ้านบ้านหรูสองหลังนี่นะคะ
ในซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดแถวแถวลาดพร้าว
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จับผู้ต้องหาได้สองคน
คือนายเจ้าหลานและภรรยาชาวจีน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะ
ร่วมกันก่ออาทยากรรมข้ามชาติ
ชักชวนหญิงสาวร่วมดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์

พอตรวจค้นจุดนี้นอกจากจะเจอตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะ

ทารกอายุแค่ยี่สิบวันค่ะคุณภาคภูมิ

พลตำรวจรีวรวัตรบอกว่าที่มาของการเข้าตรวจในวันนี้

จริงได้เบาะแสมาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว

คือถ้าตำรวจไม่มาเจอก่อนก็จะพาไปส่งประเทศปลายทาง
ต้องถูกต้อง
นี่ค่ะคือได้ข้อมูลมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว

มีผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้าประเทศไทยต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็เลยสืบสวนในเชิงลึก
รู้ว่ากลุ่มในทุนเป็นชาวจีน

ก็เลยนำมาซึ่งการตรวจคนบ้านหลังนี้แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหา
นะคะ กระบวนการเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มกระบวนการตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกมาดำเนินการเรื่อยมา
จนกฎหมายอุ้มบุญเราออกปีห้าแปด
พอปีห้าแปด ผู้ต้องหาเองก็เปลี่ยนแผนทศกรรม
จาก ฝังตัวอ่อนในไทยคลอดในไทย
ก็เปลี่ยนเป็นฝั่งตัวอ่อนจากประเทศใกล้เคียงนะครับ

ครับก็เป็นกระบวนการที่กลุ่มนี้ได้ดำเนินการตั้งแต่ปีห้าห้าหกนะครับต้องสืบสวนต่อไปนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ทางทางท่าน
รองต่อศักดิ์เองก็จะประสานนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อประสานทางจีนนะครับเพื่อเพื่อพิสูจน์ทราบก่อนว่าเด็กพวกนี้เอาไปทำอะไร

พอมีการผลักดันออกกฎหมายคุ้มครองเรื่องของการอุ้มบุญ
คนร้ายก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีแบบใหม่
แต่ยังก่อเหตุกันอยู่เดี๋ยวกระบวนการเป็นยังไงเดี๋ยว

รับจ้างอุ้มบุญ สาเหตุที่มารับจ้างอุ้มบุญก็เพราะว่าอยากได้เงินไปเลี้ยงครอบครัว
อุ้มบุญแต่ละครั้งเธอมีรายได้หลายแสนบาทเลยนะคะ

แล้วเป็นเดือนมีคนแนะนำ
แนะนำแล้วเราเอเย่นก็ติดต่อเรามา ค่ะ
เพราะว่าอยากต้องการเงินค่ะเลี้ยงลูกค่ะ

ลูกคนโตจะ

นี่ค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้
จะได้เห็นว่าเครือข่ายอุ้มบุญข้ามชาติแก๊งนี้

คือกลุ่มในทุนสัญชาติจีนเปิดบริษัทบังหน้าค่ะ
ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์และรับปรึกษาปัญหาการมีบุตรยาก ครับ
แล้วก็ไปว่าจ้างนะคะให้กลุ่มในหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นคนไทย
จัดหาผู้หญิงไทยในวัยเจริญพันธุ์มารับจ้างตั้งคัน
หรือเรียกกันว่าอุ้มบุญนี่แหละค่ะครับรับจ้างท้องอะอ่า
พอทำข้อตกลงกันเสร็จเรียบร้อย ในหน้าก็จะพาหญิงสาวเหล่านี้ ไปฝังตัวอ่อน
แต่ไปทำที่คลินิกที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เขาเปลี่ยนวิธีเห็นไหมคะ เมื่อก่อนทำในไทย
ใช่เขาเปลี่ยนไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะไปลาวไปคัมพูชา
พอฝังตัวอ่อนเสร็จปุ๊บ พาหญิงสาวเหล่านี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านในประเทศไทย
พอมั่นใจแล้วว่าตัวอ่อนฝังอยู่ในท้องแล้วท้องแน่แล้ว
ก็ให้หญิงสาวเหล่านี้ไปใช้ชีวิตตามปกตินะคะ

ใช่อยู่ในเมืองไทยไปใช้ชีวิตปกติก็จะต้องมาตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะ
ทีนี้ค่ะพออายุคันแปดเดือนครับ
แก๊งนี้จะพาแม่อุ้มบุญเหล่านี้ไปคลอดที่จีน
นี่เปลี่ยนวิธีการไปคลอดที่จีนแล้วทิ้งทารกไว้ที่นั่นเลย
แล้วหญิงสาวเหล่านี้พอคลอดเสร็จก็กลับมาไทยทิ้งทารกเอาไว้จีน
มารับเงินที่ไทยเขาจะแบ่งให้เงินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นงวดไปนะคะ
งวดสุดท้ายก็คือคลอดเสร็จบินกลับมาให้เงินงวดสุดท้ายครับ
ก็จะมีในหน้าค่ะเป็นธุระจัดการให้ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องเอกสาร
จัดการให้หมดทุกอย่าง เท่ากับว่าช่วงเวลาถ้าตั้งท้องเก้าเดือน
ช่วงเวลาไปทำนู่นนี่นั่นด้วยสักปีนึงคุณได้เงินสี่แสนกว่าบาท
แต่ว่าคุณผู้ชมคะมีกรณีที่แม่อุ้มบุญบางคนนะคะ
เขาคลอดก่อนกำหนดคือบางทีท้องแล้วมีปัญหาเราต้องคลอดก่อนกำหนดเนี่ยค่ะ
ในลักษณะแบบนี้เขาก็คลอดที่โรงพยาบาลในเมืองไทยเลย
แต่สิ่งที่ขบวนการนี้ทำก็คือทารกที่เกิดมา
ก็จะเอาชื่อไปใส่ไว้ในทะเบียนบ้านที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบค่ะ
ซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดครับเจ้าหน้าที่ก็เลยสาวไปจนรู้ไง
บุกไปบ้านหลังนี้ไงปัจจุบันนี้นะคะ
มีเด็กที่เกิดจากการอุ้มบุญสิบเอ็ดคนอยู่ในทะเบียนบ้านนี้
แต่ตัวเด็กไม่อยู่แล้วถูกอุ้มออกนอกประเทศไปแล้ว
จากการสอบสวนเนี่ยค่ะผู้หญิงไทยที่ได้รับค่าจ้าง
ในการอุ้มบุญหรือว่าท้องให้เนี่ยนะคะได้เงินตั้งแต่สามแสน
ไปจนถึงสี่แสนห้าหมื่นบาท
ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของทารกที่ออกมา
โดยเฉพาะถ้าฝังตัวอ่อนแล้ว
ได้ทารกแฝด

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนถึงปีนี้
มีผู้หญิงไทยรับจ้างท้องไม่ต่ำกว่าร้อยคนค่ะ
ว่ามีเด็กที่เกิดจากการอุ้มบุญในลักษณะที่เป็นขบวนการแบบนี้
แล้วถูกนำตัวออกนอกประเทศไปแล้ว

ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นในบ้านแล้วจับผู้ต้องหาที่เป็นชาวจีนเนี่ยนะคะ

ทรัพย์สินที่แปรสภาพเป็นลักษณะของการฟอกเงินคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็เชิญตัวแม่อุ้มบุญสิบห้าคนมาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ต้องมีการขยายผลจับกลุ่มเพิ่มเติม
คนที่ต้องขยายผลเพิ่มก็คือในหน้า
ที่เป็นธุระจัดหาจัดแจงเรื่องของเอกสารเรื่องของการจ่ายเงิน
หรือคุณหมอคุณหมอที่อยู่ในเมืองไทยแล้วทำแบบนี้ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
วันนี้ที่ไปตรวจค้นเนี่ยสิบจุดนะฮะค่ะ
แต่ที่ท่านได้ชมกันเนี่ยเราให้ดูจุดหนึ่ง
แต่ความจริงเข้าไปสิบจุดนะครับที่ไปเจอนะครับ